เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นในกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนธนารีนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างเตรียมจะเริ่มกิจกรรมรอบกองไฟเนี่ย
มีน้องนักเรียนซึ่งเป็นลูกเสือถูกไฟคลอก

ในห้าคนเนี่ยหนึ่งคนกลับบ้านได้แล้ว

นี่คือภาพในคืนนั้นครับคุณขวัญคุณผู้ชม

เตรียมที่จะมาจุดไฟแล้วก็เริ่มกิจกรรม

ถ้าย้อนกลับไปสมัยเราเข้าค่ายลูกเสือเนธนารีเนี่ย

เมื่อมีไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าถูกไหม
แล้วก็จะมีกองไฟที่จุดไฟจะไฟจริงไฟปลอมแล้วแต่
ปรากฏว่าน้องลูกเสือถูกไฟคลอก

แล้วก็จะมีเพื่อนนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนก็ตกใจ
หลังจากช่วยเหลือได้แล้วเบื้องต้นก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่สามกุมภาพันธ์
ค่ายลูกเสือนี้เป็นของนักเรียนชั้นมสองมีจำนวนประมาณสองร้อยห้าคน
นี่นะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอโนนสังที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มีคนเจ็บทั้งหมด
กลับบ้านได้แล้วหนึ่งยังอยู่โรงพยาบาลอีกสี่
ในสี่นี้อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ
มันเกิดอะไรขึ้น ข้อมูลบอกว่าหลังจากที่ประธานค่ายลูกเสือได้กล่าวเปิดงาน
ก็จะมีกลุ่มลูกเสือเขาแต่งตัวเป็นซูลูครับ
ก็คือเหมือนกับไม่ได้ใส่เสื้อนะเอาผ้าข้างในมีกางเกง
แล้วเอาผ้ามาพันเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีกิ่งไม้มา เหมือน

พอเกิดไฟไหม้คิดดูสิพอไม่ได้มีเสื้อผ้าห่อหุ้มร่างกาย
และนี่คือครบเพลิงที่น้องเขาต้องถือกันมา
เพื่อจะไปจุดไฟแล้วก็เอาไปจุดที่กองไฟ
เพื่อเริ่มสัญญาณในการเริ่มกิจกรรมรอบกองไฟ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไมจู่ๆไฟมันลุกท่วมร่างของคนได้
ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเริ่มจุดคบเพลิงแล้ว
แล้วไฟติดแล้วแล้วก็จุดต่อกัน
แต่มีน้องคนหนึ่งที่พอจุดไฟติดสักพักไฟมันดับ
น้องเลยเข้าใจว่าต้องจุดใหม่เอาไปใกล้กับถัง
ซึ่งเป็นน้ำมันเบนซินแล้วมันไฟลุกพลึบแล้วพุ่งเข้าร่าง
แล้วก็ลามไปนี่นะครับ
ในเจ็ดคนที่แต่งตัวเป็นชุดซูลูเนี่ยมีเจ็บทั้งหมดห้า

ในห้าคน หนึ่งคนได้กลับบ้านแล้วไม่ได้เจ็บมาก
อีกสี่คนกระจายกันไปตามโรงพยาบาลต่าง
ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของอาการ
อาการไม่หนักมากอยู่ในโรงพยาบาลโนนสังที่อำเภอนั่นแหละครับ
อาการหนักน่าเป็นห่วงขึ้นมาหน่อยก็จะกระจายไป
ทั้งโรงพยาบาลศูนย์อุดรโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นครับ
ความคืบหน้าล่าสุดน้องผู้ชายอายุสิบเอ็ดขวบครับ

อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นและคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ไฟคลอกประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แผลไม่ได้ลึกมากนะครับ
แต่ก็ยังต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ในเบื้องต้นทีมข่าวได้สอบถามกับ
คุณแม่ของน้องผู้ชายอายุสิบเอ็ดขวบ
ที่ถูกไฟคลอกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยนะฮะ
คุณแม่บอกว่าอาการของลูกตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลอดภัยสักร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจยังหายใจเองไม่ได้

ก็ถามคุณครูเหมือนกันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง
คุณครูก็บอกว่ามีนักเรียนอีกกลุ่มไปจุดไฟ
ก่อนที่ลูกชายจะไปถึงแต่ว่าไฟไม่ติด
ครูเลยบอกให้กลุ่มของลูกชายไปจุด
โดยลูกเป็นคนถือคบเพลิงคือกระบองไฟ

พอไปถึงกองฟืนไฟมันพุ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
อันนี้ที่คุณแม่บอกว่าได้ข้อมูลจากทางคุณครู
ส่วนการรับผิดชอบยังไม่ได้บอกอะไรรายละเอียดมากนัก
คือเห็นสภาพลูกชายแล้วตอนนี้ก็เกินกว่าที่แม่จะรับได้
ก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่และขอให้น้องแข็งแรงหายไว
คุณแม่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพิ่มเติมแบบนี้ครับ
จังใดคือมันเป็นแห้งเกินแท้แม่ว่าจังซี่ครูเพิ่นก็เลยว่าน้องนี่สิเล่นลู่สู้ มันมันมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นไปจุดจ้า
ติด บัดนี้ครูนี่ก็เลยบอกให้กลุ่มน้องนี่ไปจุดต่อคือน้องนี่ จ้ะ
มันหลายเกิน มันมีทั้งหมองเลิกหมองตื้นมัน มันมันเกินไปน่ะอืม
มันบ่ได้เป็นจุดเป็นจุดแต่ว่าธรรมดา
อันนี้มันคือไหม้ทั้งตัวเลย
นอกจากนี้ครับศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
คุณชาติชายวงกิตะบอกว่าทางโรงเรียนรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวมาแล้ว
ซึ่งโรงเรียนก็ดูแลคือนำเด็กส่งโรงพยาบาลในทันทีนะครับ
และเบื้องต้นโรงเรียนมีประกันอุบัติเหตุที่จะเยียวยาส่วนหนึ่งก่อน
พรุ่งนี้ครับเตรียมจะลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนที่เกิดเรื่อง
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็เยี่ยมนักเรียนที่บาดเจ็บ
ส่วนทางตำรวจโรงพักโนนสังบอกว่าผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บ

เพื่อให้สืบหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
และสอบสวนหาตัวคนที่เป็นต้นเหตุ
ที่ทำให้ชีวิตของลูกหลานเขาเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นได้แบบนี้
เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบนะครับ
และขอให้น้องแข็งแรงหายไวนะครับ

เพราะช่วงนี้เนี่ยเด็กออกค่ายลูกเสือกันเยอะเหมือนกันนะคะ